นิ้วมีสีนาฬิกาหายไปไหนนะ

ใช่ค่ะเขาบอกว่าหลังปีใหม่ที่ผ่านมานะ

ใครที่นำสิ่งของต่างนะคะ
ไปจำนำที่โรงรับจำนำ

ทำให้เป็นการช่วยเหลือผู้ที่ขาดสภาพคล่องค่ะ โอ้ได้เวลาจะไปไถแล้วเรา อ่า
ชาวพังงานำทรัพย์สินเข้าสถานธนานุบาลนะคะเทศบาลเมืองพังงาหรือว่าโรงรับจำนำเป็นจำนวนมาก
หลังจากได้ใช้จ่ายช่วงเฉลิมฉลองปีใหม่ที่ผ่านมาจนหมดทำให้ต้องนำทรัพย์สิน
ใช้บริการของโรงรับจำนำอีกครั้งเพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายในครัวเรือน
อีกทั้งช่วงหลังเทศกาลปีใหม่สถานธนานุบาลปรับลดอัตราดอกเบี้ย
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
เดือนเต็มในเวลา การไถ่ถอนกับอัตราดอกเบี้ยพิเศษครับ
บอกว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนนะคะ
นายเชนตะเลียงผู้จัดการสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองพังงาค่ะ
บอกว่าทางสถานธนานุบาลได้มอบของขวัญให้แก่ประชาชนทั่วไป
ที่มาใช้บริการก็คือการปรับลดอัตราดอกเบี้ย
และที่สำคัญได้สำรองเงินหมุนเวียนไว้สำหรับบริการแก่ประชาชนช่วงนี้
มากกว่า สี่สิบ ล้านบาทนะคะก็คือพร้อมนั่นเอง ครับ
คาดว่าเพียงพอต่อความต้องการของประชาชนที่เดือดร้อน
เกี่ยวกับสภาพเงินที่ไม่คล่องตัวเท่าไหร
แล้วก็พร้อมที่จะกู้เงินหากไม่เพียงพอต่อความต้องการค่ะ
ส่วนที่ขอนแก่นนะครับบรรยากาศการเปิดทำการวันแรก
หลังเทศกาลปีใหม่ของสถานธนานุบาลเทศบาลนครขอนแก่นหนึ่ง
ประชาชนเขามาใช้บริการที่นี่กันจำนวนมากนะ
สิ่งของที่ประชาชนนำมาจำนำที่แปลกที่สุดก็คือ

คุณเคยเห็นใช่ไหมถังแช่เบียร์นี่แบบนี้แบบนี้
แล้วก็กบใสไม้แบบโบราณนะครับ
ซึ่งราคารับจำนำถังเบียร์อยู่ที่ถังละ สองพัน บาท
ได้ราคานะได้ราคานะฮะ
โดยผู้จัดการสถานธนานุบาลเทศบาลนครขอนแก่นหนึ่ง
คือผู้จัดการวรารัฐคลิปเงิน
บอกว่าสิ่งของที่ประชาชนนำมาจำนำมากที่สุดก็เป็นทองคำแหละนะฮะ
รองลงมาก็จะเป็นประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้า

ส่วนอีกหนึ่งที่นะคะนายเวียรศักดิ์บุตรอภิษฎนะครับ
เป็นผู้จัดการสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองชัยนาธ
บอกว่าตามที่คอสชค่ะมีคำสั่งให้ลดอัตราดอกเบี้ย

โดยลดอัตรากรณีรับจำนำของโรงรับจำนำทั่วประเทศ
ย้ำว่าของรัฐนะคะเป็นของขวัญปีใหม่ค่ะ
วันนี้สถานธนานุบาลเมืองชัยนาธประกาศแล้ว
สำหรับการเริ่มใช้อัตราดอกเบี้ยใหม่
กรณีการจำนำทรัพย์สินที่มีวงเงินไม่เกิน ห้าพัน บาท
คือไม่เกิน ห้าพัน บาท จะคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ยี่สิบห้า สตางค์เท่านั้นนะคะ
วงเงินตั้งแต่ ห้าพันเอ็ด บาทขึ้นไป
จะคิดอัตราดอกเบี้ย เจ็ดสิบห้า สตางค์
โดยอัตราดอกเบี้ยตามประกาศนี้มีผลเหมือนทุกที่เลย
ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะคะ
แต่ถึงแม้ในวันนี้จะเป็นวันแรกของการลดอัตราดอกเบี้ย
แต่ว่าบรรยากาศนี้เงียบเหงานะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ค่ะ

คาดว่าน่าจะเกิดจากประชาชนนำทรัพย์สินมาจำนำ
เพื่อไปฉลองปีใหม่แล้วก็ยังมีเงินติดกระเป๋าไว้ใช้ต่อ
ยังเหลืออยู่แสดงว่าจัดสรร เงินได้ดีนะครับ ค่ะ